เป็นครั้งแรกที่นายกพูดถึงการยุบสภา

ประมาณสักสามโมงสามสิบห้านาที
ปรากฏนายกไปที่ศูนย์ประชุม
แสดงสินค้านานาชาติที่เชียงใหม่

อย่างที่นายกก็บอกใช่ฮะเขาให้สัมภาษณ์
เป็นการครั้งแรกที่นายกเขาพูดนะฮะว่า

ก็ต้องรอแล้วสิรออีกนิดนึงนะเดี๋ยวก็ออก
เมื่อถามว่าสัปดาห์หน้าจะประกาศแล้วหรือเปล่า

ระหว่างนี้เขาก็ขอลงพื้นที่ตรวจราชการเพราะยังมีงานอยู่

เป็นครั้งแรกที่นายกเขายอมรับแล้วว่า
เร็วนี้แหละยุบสภาแล้วน่าจะก่อน
ยี่สิบเอ็ด อืม เดี๋ยวนะวันนี้สิบเจ็ดแล้วนะคะ
ใช่ครับ อย่าลืมนะยุบสภาเสาร์อาทิตย์ได้นะ

แล้วก็หลังจากนั้นก็คือง่าย
ถ้าสมมุติพูดเป็นนัยยะตอนนี้ก็คือ
ลั่นกองแล้วล่ะ ลั่นกองในการเลือกตั้ง อืม ฮะ
ทุกคนพร้อมกันหมดแล้วล่ะวันนี้นายกเขาไปที่จังหวัดเชียงใหม่
นะครับเขาก็ไปติดตามคืบหน้าว่านโยบายของรัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ย
ท่ามกลางต้องยอมรับลงเชียงใหม่เนี่ยมาตรการรักษาความปลอดภัยเนี่ย
เข้มงวดจริงจริงเข้มข้นโดยจุดแรกที่นายกไปแล้วว่า
ไม่ว่าพวกเราจะไปใครจะไปเชียงใหม่จุดแรกที่เป็นแลนด์มาร์คคือ
ครูบาศรีวิชัย ครูบาเจ้าศรีวิชัยเนี่ย ใช่ครับ
ก็มีตำรวจนะฮะทั้งในแล้วก็นอกเครื่องแบบเนี่ย
มาดูแลความปลอดภัยทันทีที่นายกมาถึงจังหวัดเชียงใหม่
ก็ได้กราบสการะอนุสวรีครูบาศรีวิชัยที่เชิงดอยสุเทพ
ภาคเหนือเขาจะเป็นสโลอ่า ครับเป็นกรวยดอกไม้เนี่ย คล้ายกรวยดอกไม้
ปรากฏเป็นดอกไม้แห้งเน่าสองอันให้นายก ดูนะครับ เอาอืม
เราก็ถามนายก เมื่อไหร่จะยุบสภา แฟนคลับ
เมื่อไหร่จะยุบสภา นายกเขารับนะฮะนี่เป็นดอกไม้นะสองอัน
นายกเมื่อไหร่ยุบสภา ฟังสักนิดหนึ่งฮะ เดี๋ยวก็รอฟัง
คะให้ดอกไม้ค่ะนายกคะให้ดอกไม้ค่ะ
นายกยุบสภาเมื่อไหร่คะ เดี๋ยวก็รอฟังนะ
ทำไมเหรอมีอะไรไหมล่ะ ครับผม ท่านอาจจะยังไม่ได้มองด้วยว่าดอกไม้มันเน่านะ
ใช่จะไม่ทันได้มอง ฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่า
บางทีท่านอาจจะไม่ทันเห็นหรอกว่าดอกไม้เป็น ยังไง ได้ท่านรับ เสร็จแล้วก็ ส่งเลย เออ ไม่ทันได้ เห็น หรอก
ถูก แต่ปรากฏว่านี่แหละนายกก็ถามว่าจะยุบทำไม ถูกต้อง
นึกออกปะจะต้องมีอะไรเหรอแกก็ ถามกลับเหมือนกัน เนาะ อืม ครับ
พลเอกประยุทธ์ก็ตอบว่าก็รอฟังแล้วกันเดี๋ยวก็ถึงเวลาเอง อืม
ปรากฏวันนี้คนก็ไปถามคนที่ยื่นดอกไม้ก็คือคุณวันดีวันดีรัตด้วงเนี่ย
อายุห้าสิบเจ็ดปีเ ขาก็หลังจากที่ยื่นดอกไม้เสร็จ ฮะ
ก็ทำสัญลักษณ์สามนิ้วใส่นายกด้วยนะฮะก็คือให้นายกด้วย ครับ
นี่ก็คือความเคลื่อนไหวของนายกซึ่งลองฟังเสียงเขาสักนิดหนึ่งไหมฮะ
เราต้องการเดินหน้าเราไม่ต้องการถอยหลังอีกแล้วนะคะค่ะขอบคุณนักศึกษา
ตนะคะ ค่ะว่าทำงานโปร่งใสไหมอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็พร้อมที่จะ เรียกร้องสิทธิและเสรีภาพของเด็กๆที่ยังอยู่ในคุกนะคะ นั่นแหละ

เอาดอกไม้ไม่ทันคิดว่านายกไม่น่าจะเห็น ไม่

สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา